สู้ชีวิตคู่รักคู่นี้
ขายลูกโป่งอัดลมแบบเร่ขาย

คุณผู้ชมครับนี่ไปขายถึงที่
จังหวัดชนบุรีแล้ว

ลูก น่ะที่ตั้งอยู่ นะครับ ฮะ อ๋อ
ที่ตั้งอยู่คือลูกของนายวีระ

อายุสี่สิบสองปีเป็นคนศรีสะเกดแล้วก็เมียพี่เขาชื่อนางสาวเฉลิมศรีกลิ่นจันทร์
หรือว่าคุณหมีนะครับอายุสี่สิบหกปีเป็นคนลาดลีราชบุรีนะครับ
วางเรียงกันอยู่หน้าร้านขายลูกโป่งอัดลมรูปตัวหนอนนะครับ
ในวัดแห่งหนึ่งที่ชนบุรีซึ่งทั้งหมดมีหุ่นปั้นกุมารทอง
จากวัดต่างสิบห้าตนด้วยกันนี่ครับ
นายวีระเล่าว่าสิบปีที่ผ่านมาเขากับภรรยาเนี่ยนะครับพากันเดินออกจากบ้าน
ไปทั่วทุกภาคของประเทศไปตะเวนขายลูกโป่งอัดลม
ตามงานต่างที่มีคนนะครับไปแบบค่ำไหนนอนนั่น
กุมารทองเหล่านี้นะครับก็ไปด้วยทุกคนทุกแห่งเชื่อว่า
มีดวงวิญญาณของเด็กสิงสถิตอยู่
มีคนเคยทักว่าเห็นเด็กมันช่วยนั่งขายลูกโป่งด้วยนะ
ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยรักกุมารทองเหล่านี้นะครับ

ต้องคอยหาน้ำแดงมาให้ขนมอาหารถวายไม่ขาดครับ
บางครั้งมีคนมาขอเช่าเขาด้วยแต่เขาไม่ เคยคิดจะปล่อยเช่าครับอืม